พาไปที่ยะโสธรนะคะผู้ชายคนนี้ค่ะไม่รู้แกคิดอะไรนะคะ
เข้าไปอยู่ในรถโม้ปูนคันนี้ค่ะจอดอยู่ริมถนน
เนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปอยู่ในนั้นตั้งนานสองนานตำรวจมาถึงนะคะ
ก็ต้องเรียกให้ออกมาแกไม่ยอมออกมาตำรวจทำไง
นี่เอาไปแล้วไม้งามค่ะ เอาไปเคาะเคาะเคาะก่อนเลย ครับ
ก็บอกให้ออกมาออกมาสุดท้ายยอมออกมาหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะนี่ข้อก่อนเลยค่ะ

คิดเหมือนพี่เลยตอนแรกนึกว่าเข้าไปนั่งข้างหน้า

ค่ะในช่องโม้ปูนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่ห้องโดยสารที่คนนั่งนะ

นี่ค่ะออกมาแล้วสภาพลิ้น้ เปรี้ย โอย
ก็พอจะนึกออกไหมว่าไปโดนอันไหนมา

โอ้โหหลายคนเห็นตกอกตกใจนะคะ
พร้อมกับอุปกรณ์เหล็กย่ามแบบนี้นะคะไปควบคุมตัว
ผู้ชายคนนี้แอบเข้าไปนอนหลบอยู่ในช่องโม้ปูนของรถโม้ปูน
เขตเทศบาลเมืองยะโสธร ตำรวจเนี่ยไปเคาะเคาะเคาะให้ออกมาจากรถ
จู่ชายคนนี้ก็โผล่ออกมาจากช่องโม้ปูน
สภาพเนี่ยเห็นไหมลงมาแล้วคล้ายกับคนเมาค่ะ
เนื้อตัวเปียกปอนแบบนี้นะคะแล้วสั่นๆนี่นี่นี่นั่นนั่นนั่นนั่น
หมดแรงเลยค่ะแล้วไปตรวจสอบนะคะ
ลงมาจากรถไปนอนอยู่ริมฟุตบาทแบบ
นี้ตำรวจถามว่าไปอยู่ในนั้นทำไมเขาก็ตอบมา
พอจะจับใจความได้ว่ามีคนตามมาฆ่ามีคนตามมาฆ่าผม
ผมก็เลยแอบหนีกระโดดขึ้นรถแล้วก็หลบหนีมาแบบนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่นานค่ะตำรวจได้รับแจ้งว่ามีชายถือมีด
เดินไปตามถนนใกล้กับบ่อน้ำบำบัดน้ำเสียนะคะด้านหลังวัดศรีธรรมาราม
ชาวบ้านก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายก็เลยให้ตำรวจไปตรวจสอบ
พอตำรวจไปถึงค่ะไม่พบตัวชายคลั่งคนนั้นแล้วนะคะ
คาดว่าชายคลั่งคนนี้น่าจะเป็นคนเดียวกัน
กับผู้ชายคนนี้ที่แอบกระโดดขึ้นไปหลบอยู่บนหลังรถโม่แบบนี้นะคะ
เรื่องต้นตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
แล้วก็เดี๋ยวจะประสานตัวประสานญาติให้มารับตัวกลับไปนะฮะ
นี่ มีคดีติดตัวด้วยนะใช่ไหมคะ
ยังดูหอบหอบพูดจาไม่รู้เรื่องอะเนาะนะครับ